ส่วนเรื่องนี้เนี่ยต้องระวัง
เหมือนจะชินแต่ไม่เบา

ต้องบอกว่าหลายคนชินแต่ไม่เบาเลยนะ
คราวนี้เพจสายไหมต้องรอดนู่นข้ามไปช่วยคน

ไปช่วยผู้หญิงท้องแก่ถึงสาธรณ์

แต่ปรากฏว่ายังไม่มีโรงพยาบาลไหนรับผ่าคลอดให้

ผู้หญิงคนนี้ตั้งคันเก้าเดือนแล้วคุณผู้ชมครับ

อยู่ในบ้านหลังหนึ่งในเขตสาธรณ์กรุงเทพมหานคร
บ้านหลังนี้มีผู้อยู่อาศัยสี่คน

โดยหนึ่งในผู้ติดเชื้อคือผู้หญิงตั้งคันเก้าเดือนครับ
เป็นห่วงเธอมีอาการเหนื่อย
หอบแขนขาอ่อนแรงอาเจียนตลอดทั้งวัน
ทีมงานจากเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยพอไปถึงปั๊บนะ
ก็ตรวจร่างกายพบว่าค่าออกซิเจนในเลือดต่ำ

เอาแล้วปกติเท่าไหร่ถ้าวัดปลายนิ้วเนี่ยดีนะ
มันต้องอยู่ที่เก้าสิบหกถึงร้อย อันนี้ปกติ
แล้วมีไข้นะไข้ต่ำประมาณสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียส
เธอจะครบกำหนดผ่าคลอดวันพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชม
แล้วก็เริ่มมีอาการเจ็บท้องคลอดเตือนแล้วเจ็บเตือนแล้ว
ญาติก็ติดต่อหาโรงพยาบาลไม่มีที่ไหนรับครับคุณผู้ชม
แม้กระทั่งโรงพยาบาลที่ผู้ป่วยไปฝากคันเอาไว้
ก็ปฏิเสธมาให้เหตุผลบอกว่าทางโรงพยาบาลไม่มีนโยบายทำคลอดคนติดเชื้อโควิด ค่ะ
ทำยังไงทีนี้ญาติก็เลยอยู่สาธรณ์นะ
แต่สายไหมต้องรอดแล้วกันติดต่อไปที่สายไหมต้องรอดฮะ
เพจนี้นะครับแล้วก็มาช่วยประสานโรงพยาบาลเลิศสิน
ให้ส่งรถพยาบาลมารับไปรักษาหมอแจ้งบอกว่า
โอ้โหนี่ปากมดลูกเปิดแล้วนะ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรแล้วนะ
ก็เลยพาผู้ป่วยเข้าห้องคลอดเตรียมจะผ่าคลอดโดยด่วนเลยนะฮะ
เอาล่ะไปดูสถานการณ์โควิดในภาพรวมนะครับคุณผู้ชมครับ
ยอดผู้ติดเชื้อตอนนี้กลับมาโอ้โหเสาร์อาทิตย์
โอ้โหเกือบหมื่นจะแตะหมื่น
เนี่ยยังไว้ใจไม่ได้นะคะ ใช่ครับ
ทำให้หลายฝ่ายมีความกังวลว่าแล้วการแพร่ระบาดมันจะหนักขึ้นหรือเปล่า
จะล็อกดาวน์อีกหรือเปล่ากลัวตรง นี้ ค่ะ
มาฟังคุณหมอโอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
ท่านบอกแบบนี้เออบอกแล้วลองลองชั่งใจดู
คือท่านบอกว่าอย่ากังวลเรื่องยอดของการติดเชื้อรายใหม่ที่เพิ่มมาก
เพราะว่าเราอยู่กับโควิดมาสองปีแล้ว
ตอนนี้โอ้โหท่านใช้ภาษาวัยรุ่นนะ

โดยกระทรวงสาธารณสุขยกตัวอย่างว่าการติดโควิดบ้านเราเนี่ยนะครับต่าง

ในการผ่อนคลายมาตรการต่างลงอีกด้วย

และอีกสักพักหนึ่งมันจะกลายเป็นโรคประจำฤดูกาล